ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะที่เราเล่าไปว่าเมื่อวานนี้พบศพผู้ชายคนนึงนะคะที่ญาติเขาออกตามหาว่าหายตัวไปตั้งแต่สิบหกสิงหาคม ในเลอายุสามสิบสองค่ะ
ญาติบอกว่าหายออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบหกสิงหาคมได้มีการประกาศตามหาผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็ระหว่างการตามหาเนี่ยในเลติดต่อกลับไปที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าถูกคนไล่ทำร้าย ใช่ค่ะทีเนี้ยค่ะแล้วก็ไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าในเลคนนี้วิ่งเข้าไปที่แฟลตเคหะบางพลีโครงการสามตึกสามสิบหก โทรศัพท์ไป

มีเข็มขัดรัดอยู่ที่คอแต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายตำรวจบอกว่ายังไม่รู้ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเป็นการฆ่าตัวตาย ยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุแต่ว่าล่าสุดวันนี้ญาติก็ไปรับศพไปเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครสวอืม รรค์นะคะ นายเลก็คือนายสุรสิทธิ์พลค้ออายุสามสิบสองปีค่ะอย่างที่บอกว่าหายตัวไปตั้งแต่สิบหกสิงหาคม ครับ
ตอนตีสี่ สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันเดียวกันในเลโทรศัพท์ไปบอกที่บ้านว่าถูกไล่ตี มีข้อมูลจากรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าไปส่งในเลที่แฟลตเคหะบางพลีโครงการสามตึกสามสิบหก
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ตึกนี้ก็เห็นภาพว่าในเลเดินเข้าไปจริงๆแต่ไม่มีภาพเดินออกมาและสุดท้ายเมื่อวานนี้ไปเจอศพอยู่ในกองขยะนะคะ เราให้คุณจิรายุทธบุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะที่จุดเกิดเหตุ มีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณและนำศพกลับไปประกอบ
พิธีทางศาสนา แม่ของในเลคุณแม่สมจิตจันแดงอายุหกสิบห้าปีก็บอกว่าแม่เองก็ไม่ค่อยได้อยู่กับลูกชายมากเท่าไหร่เพราะตั้งแต่ลูกมีครอบครัวลูกก็ไปอยู่กับภรรยาแต่ลูกก็ไปเยี่ยมแม่อยู่บ่อยๆนะคะ แม่บอกว่าลูกชายก็เป็นคนอารมณ์ดีตลกเฮฮาไม่ค่อยมีเรื่องเครียดตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่ลูกชายต้องมาเสียชีวิตเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นเหตุฆาตกรรมก็อยากจะให้ตำรวจนำตัว
คนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการ
ดำเนินการค่ะ มันเป็นคนตลกอะ ไปอยู่ฝูงไหนมันก็หัวเราะทั้งนั้นไอ้คนเนี้ย เห็นบอกเนี่ยเวลา หายไปไหนหรืออะไรเงี้ยบางทีถ้าเขาไม่โทรหา มันเล่นเฟซตลอดมันก็โทรหาพี่หาอะไร
คุยแต่ก่อนเนี่ยมันเพิ่งกลับมาจากบ้านมันไปอยู่กับเมีย
เขากับเพื่อนอีกสองคนนั่งคุยกันอยู่แล้วก็มีผู้ชายคนนึงวิ่งมาหาที่โต๊ะ
แล้วก็ไหว้ยกมือไหว้เลยนะร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามีคนยี่สิบกว่าคนจะตามมาทำร้ายต้องตายวันนี้แน่ถ้าไม่มีใครช่วย
คนที่ได้ยินแบบนั้นเขาบอกว่าก็มองไปรอบ
แต่ไม่เห็นว่ามีคนตามมาทำร้ายเหมือนที่ในเลบอกนะคะ

เขาบอกไม่เห็นใครเลยก็เลยบอกให้ในเลเนี่ยไปหลบในป้อมยาม
แล้วก็จะเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้ เพราะเสื้อเนี่ยเป็นสีแดง
กลัวว่าถ้ามีคนตามมาทำร้ายจริงกลัวว่าจะจำสีเสื้อได้
แล้วเสื้อสีแดงมันเด่นไงคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาบอก
เดี๋ยวเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้ครับพอในเลเข้าไปในป้อมยาม
ก็ไม่ได้หลบนะคะ โวยวายโวยวายอยู่ในป้อมยามว่าจะมีคนมาทำร้ายร่างกาย
ถ้ามีรถหรือมีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็โวยวายคิดว่าเขาจะมาทำร้ายตัวเอง
แล้วก็วิ่งหนีหายไปอะค่ะ เขายกมือไหว้ เขายกมือไหว้เขาบอกช่วยเขาแน่วันนี้ยังไงเขาก็ต้องตาย ก็เลยถามว่าทำเป็นอะไรเขาบอกว่าคนตาม
เขาเขาว่าเอาถามว่ากี่คนเขาบอกว่าซาวกว่าคนก็เลยถามว่าซาวกว่าคนอะกี่คนเขาบอกยี่สิบกว่าคน จากนั้นเราทำบอกเขายังไงต่อ เลยก็เลยบอกว่าให้ไปแอบในป้อมเดี๋ยวจะหาเสื้อเปลี่ยนให้เพราะเสื้อสีแดงน่ะมันเด่น
ก็เลยว่าอย่างนี้พอก็เข้าไปในป้อม
แล้วเขาก็ไปโวยวายในป้อมเขาไม่ยอมหมอบ
บอกว่าลามอบหมอบเขาก็ไม่หมอบไง
เขาก็เสียงดังว่ารถคันนู้นคันนี้ก็จะฆ่าเขาหมด
เหมือนคนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเพราะว่าตาเขาเหลือขึ้น
เหมือนว่าเขากลัวอะไรอย่างนี้
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดของนิติบุคคลแฟลตที่สามสิบหกนะคะ
นี่ค่ะภาพนี้ก็เห็นว่าสิบหกสิงหาคมในเล
วิ่งเข้ามาในแฟลต อ๋อเนี่ยใส่เสื้อสีแดง ใช่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
เห็นภาพว่าเข้ามาจริงจริงครับจากนั้นก็วิ่งหนีหายไป
ก็ไม่มีใครวิ่งตามหลังมาเป็นยี่สิบคนที่ว่าจะทำร้ายนะ
โวยวายอยู่อย่างนี้ค่ะขอความช่วยเหลือนะ
แม่บ้านที่แฟลต์นางสายบุญเรือนก็บอกว่าช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงอะค่ะ
ในเลวิ่งเข้ามาที่แฟลตแล้วก็เหมือนคนแบบคลุ้มคลั่งสติแตกอะ
ตอนนั้นก็คือใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อสีแดงตามภาพเลย
วิ่งเข้ามาอ้อนวอนร้องขอให้นางสายช่วย แล้วก็พูดเหมือนเดิม
บอกว่าเนี่ยมีคนตามมาทำร้าย แต่ด้วยความที่ในเลดูเหมือนคนที่แบบ
ประสาทหลอน นางสายบอกว่าตัวเขาเองกลัว
ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในห้องนิติบุคคล
หลังจากนั้นเนี่ยในเลก็วิ่งหนีออกไปจากตึกนะคะ
วิ่งมาเขาก็ทำท่าอย่างเงี้ยเขาเหนื่อยเขาหอบเออ
เหมือนเขาก็วิ่งมาที่ไกลเลยอะเออแล้วก็มาร้องบอกว่าป้าช่วยผมทิ้ง
ผมถูกไล่ตีมายี่สิบสามสิบคนเขาพูดอย่างเงี้ยนะเออ
แล้วป้าก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาป้าก็หันเหหันเหจะทำไงดีวะ
ก็ใจเต้นตุบตุบแล้วกลัวเขาน่ะเออแล้วเขาก็หันเหวนเวียนอยู่ตรงนี้มั่ง
แล้วตรงหน้าออฟฟิศได้มั่งเออเขาบอกกูจะไปทางไหนดี
เขายังว่าอย่างงี้เลยนะเออพอสักพักเขาก็วิ่งไปวิ่งไปอย่างเงี้ย
พอวิ่งไปอย่างเนี้ยป้าก็พุบเข้าห้องก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
แต่ก็ไม่เห็นมีใครวิ่งตามเข้ามานะตอนที่เขามาวนเวียนอยู่แถวเนี้ยนะ
ไม่มีคนไม่มีอะไรวิ่งตามเข้ามาหรอกเออป้ายังว่านึกนึกเอานะ
ใครถ้าคนพูดถึงอะถ้าคนไล่ขับตีมันก็ต้องไล่ขับตีติดติดมาใช่ไหมล่ะ
พอสักพักก็ไม่เห็นมีใคร อืม ถ้าชาวบ้านระแวกนี้บอกลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันก็จะสอดคล้องกับที่ญาติบอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสิบหกสิงหาคมเนี่ย
ว่าหายตัวไปตั้งแต่ตีสี่เนี่ย นายสุรสิทธิ์หรือว่านายเลโทรมาหา
โทรมาแล้วก็บอกว่ามีคนจะทำร้ายเขาอืม
มาช่วยเขาหน่อยเนี่ยน่าจะเหมือนที่ชาวบ้านแถวนี้บอกเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรายังได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่อาศัยในระแวกแฟลตโครงการใหม่สามนะครับ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งมาจากหมู่บ้านเอื้ออาทรตึกหนึ่งศูนย์หกนะครับ
อ่าก็ไปดูที่หมู่บ้านดังกล่าวอ่าว่าเออจุดที่เขาวิ่งหนีมาเนี่ย
ว่ามีคนทำร้ายเขาจากหมู่บ้านเอื้ออาทรตึกหนึ่งศูนย์หกเนี่ยเป็นยังไง
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็รู้จักกับผู้ตายด้วยนะครับ ค่ะ
บอกว่าในเลผู้ตายเขาทำอาชีพขับรถสองแถว อืม
ปากทางเข้าหมู่บ้านนิสัยปกติก็คือสนุกสนานค่ะ
ไม่เคยมีปากเสียงมีปัญหาอะไรกับใครวันเกิดเหตุสักสิบนาฬิกาสามสิบนาที
เห็นผู้ตายวิ่งหนีลงมาจากตึกหนึ่งศูนย์หกของหมู่บ้าน
ลักษณะวิ่งเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง ผู้ตายก็วิ่งข้ามที่กั้นทางเดินนะ
แล้วก็วิ่งหนีขึ้นกำแพงข้ามลวดหนามไปด้วย
จากนั้นก็วิ่งหนีอ้อมหลังหมู่บ้านไปที่หน้าหมู่บ้าน
โครงการใหม่สามตึกสามสิบหก ซึ่งส่วนตัวของผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า ค่ะ
ผู้ตายน่าจะมีอาการประสาทหลอนแล้วก็ลักษณะเหมือนสติแตก
เพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมานะ รู้ว่าผู้ตายเนี่ย
เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติด
คนตายนะวิ่งลงมาจากข้างบนแล้วก็โดดข้ามช่องทางออกไป
ช่างเอาทางออกไปแล้วก็เขาก็วิ่งรอบตึกไปไปโผล่หน้าบ้านไปโผล่หน้าบ้าน
ไปหาพวกวินสองแถว อ่าวินสองแถวนี่เขาว่ามีคนไล่ตีมา
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไล่โดนไล่ตีหรือว่าเขาจะแบบไหนนะ
ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าหรือว่าเขาจะหลอนเพราะเขาก็เป็นคนเล่นยามาก่อนไง
เราก็ไม่เข้าใจเขา ส่วนความคืบหน้าทางคดี
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยค่ะที่ศพของในเลไม่มีร่องรอย
ของบาดแผลหรือว่าร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย ทางคุณหมอก็บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิต
คือการขาดอากาศหายใจนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
หรือเป็นเหตุฆาตกรรมคือยังบอกไม่ได้
ต้องรอการชนะสูตรอย่างเป็นทางการก่อน
เพื่อนำไปประกอบกับข้อมูลที่ตำรวจชุดสืบสวนได้มา
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของในเลได้นะคะ
หรือว่าถ้าไม่มีใครทำร้ายเลยแล้วก็
เกิดเหตุการณ์ประสาทหลอนอะไรขึ้นมาจริงเนี่ยค่ะ

ตอนที่ขึ้นไปแล้วตกลงมาจนไปอยู่ตรงจุดที่ทิ้งถังขยะได้ยังไง